คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยแม่
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ทั้งหมดแล้วครับ
ชาวคูเวทคนหนึ่งเหมือนจะขึ้นเครื่องนะคุณนะ

แต่ก่อนจะขึ้นเครื่องบินสร้างวิรกรรมไว้อย่างหนึ่ง

ขโมยโทรศัพท์มือถือของพนักงานหญิงที่สนามบินสุวรรณภูมิ

คือนักท่องเที่ยวชาวคูเวทคนนี้นะครับ

ภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิชั้นสี่นะครับ
ก็มาติดต่อกับพนักงาน
พนักงานก็คงมีการพูดถึงเรื่องของการที่ต้องชำระค่าบริการในส่วนของน้ำหนักสัมภาระเพิ่ม

พนักงานสาวก็ใช้โทรศัพท์มือถือส่วนตัวแจ้งยอดค่าใช้จ่ายให้กับชาวคูเวท

พนักงานสาวเผลอวางโทรศัพท์ไว้

ใส่กระเป๋ากางเกงตีเนียนไปจุดตรวจสัมภาระ

แต่ปรากฏว่าแหมเขาก็วหนึ่งเรียกวสองกันนะ
พนักงานโทรศัพท์มือถือหายแล้วก็สงสัยเป็นชาวคูเวทคนนี้

เขาก็เลยขอตรวจค้นกระเป๋าของชาวคูเวทคนนี้
เจอไหมจ๊ะเจอนี่คุณ

ใช่ของผู้เสียหายไหมผู้เสียหายบอก

ใช่ของฉัน คุณผู้ชมฮะวงจรปิดจับภาพได้ทั้งหมดอีกแล้วนะครับ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เชิญตัวชายชาวคูเวทชื่อนายอลัสมี่อายุ สามสิบเก้า ปีเนี่ย

ผู้ชายคนนี้ปฏิเสธบอกไม่ได้ขโมยมือถือใคร
มันอาจจะเหมือนกันกับมือถือของผมก็ได้
ผมก็เลยหยิบติดมือมาแบบเข้าใจผิด
คุณผู้ชมฮะเชื่อไหมล่ะนะครับ
แต่ทีนี้นางสาววรสิการนะซึ่งเป็นผู้เสียหายเป็นพนักงานของสายการบินนะครับที่สุวรรณภูมิเนี่ย
ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ตามโทรศัพท์มือถือกลับมาให้ได้นะฮะ
ซึ่งโทรศัพท์เครื่องนี้เธอเก็บออมเงินซื้อมาจนได้ในราคา สี่หมื่น กว่าบาท
ยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เบื้องต้นนายอลาสมี่ถูกแจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์ในท่ากาศยาน
ขณะนี้ตำรวจกำลังควบคุมตัวไปส่งสารเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
และสุดท้ายไม่ได้บินกลับตามไฟล์ที่เขาจองนะ
อุตส่าห์เข้าไปถึงตรงจุดเอ็กซาเรย์แล้วแต่ก็ต้องถูกดำเนินคดีซะก่อนนะครับ